เพราะว่าถูกนำภาพไปตัดต่อ
ตัดต่อครั้งนี้มันน่าเกลียดเหลือเกินเพราะว่าเป็นภาพอนาจารย์ค่ะ
คือเอาไปแอบอ้างนะคะว่าแม่โบเนี่ยขายรูปละสองหมื่นห้าพันบาท

หอบหลักฐานไปแจ้งความที่สอนอสุทธิศาลนะคะ
เล่าให้นักข่าวฟังว่าเหตุเกิดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยมีคนมาตัดต่อภาพแม่โบเป็นรูปโป๊เปลือย
แล้วก็ส่งให้คุณหมิวดูเพื่อชวนให้คุณหมิวเนี่ยถ่ายบ้าง
โดยอ้างว่าแม่โบเขาขายรูปละ สองหมื่นห้าพัน
บาทคือมันสองหมื่นห้าพันบาทมันคุ้มไหมเอาคิดดูดีนะ
ซึ่งต่อมาก็มีแฟนคลับมาบอกแม่โบนะคะ
ซึ่งแฟนคลับเขาก็ได้ภาพแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
ยืนยันว่าภาพที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ของตัวเธอเองแน่นอน
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนให้แม่โบลงบันทึกประจำวัน
และแนะนำให้ไปแจ้งความที่บกปอท.
โดยแม่โบยืนยันค่ะว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
มันต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแหละ
ทำแบบนี้คือคนที่ไม่รู้อะไม่รู้ว่าแม่โบโดนตัดต่ออย่างนี้

แม่โบพูดว่าอย่างหนึ่งกลัวว่าแบบลูกโตมาน้องมะลิ

เปิดดูอินเตอร์เน็ตแล้วแม่โบตัดต่อภาพอะไรอย่างนี้ค่ะ